มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะคะพยายามที่จะช่วยชีวิตแมวนะคะ
ซึ่งก็กลายเป็นคลิปที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือวิธีการช่วยแมวนะคะ
จะเป็นอย่างไรไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะครับ

กั้นหายใจไว้ เอ้ย แล้วชู

สองอุ้มเอ เอ๊ช่วยได้แล้ว
เหมียวก็ไม่บาดเจ็บไม่รู้สึกตกใจอะไรนะคะ
เขาบอกก่อน ว่ากั้นหายใจไว้ก่อนลูกเดี๋ยวจะดึง คอขึ้นมา ช่วย อา

ที่ใช้ชื่อว่าอโนชาสารพัฒน์ค่ะ
เผยแพร่นะคะก็ระบุว่าพบพลเมืองดี
ช่วยเหลือแมวตกข้างคลองเป็นนาทีชีวิต
แมวตัวหนึ่งที่พลัดตกลงไปในคลองนะคะ
ซึ่งชายกลุ่มนี้ได้ใช้ไม้แล้วก็เชือกได้ดึงแมวขึ้นมา
ก่อนดึงนะคะได้ยินไปแล้วนะคะพูดคำว่า
เอาเหมียวกลั้นหายใจไว้ค่ะ
บอกแมวว่าอย่างนั้นนะคะแมวก็นั่งนิ่ง
ไม่รู้รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแต่ว่านั่งนิ่งนะคะ

สุดท้ายก็ดึงขึ้นมาจนสำเร็จนะคะทุกคนก็ร้องเฮ

ขณะที่ชาวเน็ตก็แห่แชร์แล้วก็ชื่นชมในความดีของกลุ่มนี้ค่ะ
คุณอโนชาสารพัดเจ้าของคลิปวิดีโอนี้
ได้เปิดเผยนะคะกับสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวี

เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
บริเวณค่ายมวยสิทธิ์สทเล็กจังหวัดภูเก็ต

ในช่วงเย็นวันดังกล่าวนักมวยในค่าย

จากนั้นแม่บ้านที่ค่ายมวยนำแมวไปอาบน้ำใหม่

เป็นผู้รับเลี้ยงแมวตัวนี้เอาไว้

แต่ว่าตอนนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอนะคะ

ก็ติดต่อไปได้นะคะ
น่าจะมีเจ้าของเพราะว่าเขาตัวอ้วนมาก